โดยหลักของตัวเลขแบบนี้
ความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีการคำนวณกันเยอะครับว่า
หมายถึงว่าจะถูกรางวัลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าเอาถ้าเอาตรงนี้ก่อนที่ว่ารางวัลที่หนึ่งของงวดหนึ่ง
มันจะไปเหมือนกับรางวัลที่หนึ่งของงวดอื่นที่
ออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นไปได้ไหม คือเราเคยแต่คำนวณว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันก็คือหนึ่งในล้าน ใช่ไหมครับเพราะมันมีหกหลักมีสิบตัวเลขในหกหลักไม่ใช่ครับมันมันมันมันหมายความว่าความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยในในในครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ในการหมุนหนึ่งครั้งนี่ก็คือจำนวนสลากเนี่ยเขาเขาเขาพิมพ์มามันอาจจะมีซ้ำมีอะไรได้ถูกไหมครับ
แต่ว่าโอกาสของการถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีอยู่สิบตัวเลข ต่อหนึ่งหลัก
แล้วมันมีทั้งหมดหกหลัก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสคือหนึ่งในล้าน
แต่ถ้าเกิดโอกาสถูกเลขท้ายสองตัว ก็คือหนึ่งหลักมันมีสิบตัวเลขเหมือนกัน
แต่มันมีสองหลักเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในร้อยในลักษณะแบบนี้
แต่ถ้าเกิดเป็นเลขท้ายสามตัวปัจจุบันมันมีสี่รางวัลถูกไหมครับ
คือท้ายหน้าแล้วก็ท้ายหลัง อย่างละกี่รางวัลอย่างละสองรางวัลใช่ไหมฮะถ้า
มีเลขหน้าสองตัวเออเลขหน้าสามตัวกับเลขท้ายสามตัว อย่างอย่างละสอง สองรางวัลหรือสาม อย่างละสองถูกไหมฮะ
เพราะว่าหมุนสองครั้ง เพราะฉะนั้นก็เป็นสี่ สี่รางวัลถูกไหมครับ
มันก็จะเป็นสี่ต่อสิบยกกำลังสามครับ เพราะมันเป็นสามหลักก็พัน
ก็สี่ในพัน ใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่า รางวัลที่หนึ่งของงวดนี้ เหมือนกับรางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาเลยเนี่ย
อันนี้ผมคิดว่ามานั่งคิดเป็นความน่าจะเป็นเนี่ยมันอาจจะมันคงคิดได้
แต่ผมคิดว่ามันแทบไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปกินอย่างนั้นนะมันมันมัน
ผมคิดว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญนะครับมันเป็นแค่ความบังเอิญ
มันก็เกิดขึ้นได้ ครับมันทุกอย่างก็ตัวเลขมีอยู่ศูนย์ถึงเก้าฮะ
แล้วหมุนยังไงมันก็มีโอกาสที่จะเกิดได้มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่บางทีงวดที่แล้วออก
ศูนย์ สมมุติอย่างเงี้ยนะฮะแล้วงวดนี้จะออก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ อีกมันก็มีความเป็นไปได้
มันก็เป็นเพราะตัวเลขมันมีอยู่ศูนย์ถึงเก้าครับ แล้วมันก็ใช้ ตัวเลขมันมีอยู่เท่านี้
ใช้คนหมุนมันก็มีโอกาสที่มันจะซ้ำกันได้แม้จะซ้ำหลักก็ได้ฮะ
เพียงแต่คนอาจจะคนอาจจะฮือฮาหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วมันมีหลายตัวมันถึงห้าตัว ที่เหมือนกัน แล้วมันใช่ครับมันมันก็เป็นความบังเอิญ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด
ในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง